อีกหนึ่งเรื่องเป็นอุบัติเหตุเศร้านะคะที่เกิดขึ้นที่สปปลาวค่ะ
โดยมีคณะคนไทยขับรถไปเที่ยวหลวงพระบางคือ
เอารถไปเองขับรถกันไปเป็นครอบครัว
แต่คาดว่าน่าจะไม่ชินเส้นทางนะคะ
ก็เลยขับรถตกเหวเสียชีวิตทั้งห้าศพในรถเลยค่ะ
เมื่อเวลาประมาณบ่ายสองโมงสี่สิบสี่นาทีของเมื่อวานนี้นะคะ
ทางสปลาวเนี่ยเขาได้รับแจ้งมาว่ามีรถกระบะของคนไทย
หมายเลขทะเบียนกไก่ชชิงสี่หนึ่งสองห้าจังหวัดสมุทรปราการ
ประสบอุบัติเหตุตกเหวระหว่างทางเมืองกาศีเมืองนาน
แขวงหลวงพระบางสปลาวนะคะ
ซึ่งในที่เกิดเหตุก็พบรถกระบะสภาพพังเสียหาย
บริเวณใกล้กันมีร่างผู้เสียชีวิตห้ารายค่ะ

ทราบชื่อคือนางอ่อนศรีสวัสดิ์

ก็นามสกุลเดียวกันหมดเลยนะคะก็คือเป็นครอบครัวนั่นแหละครอบครัวเดียวกัน
หลังเกิดเหตุค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำร่างของผู้เสียชีวิต
เก็บไว้ที่โรงพยาบาลหลวงพระบาง
เพื่อรอญาติมาติดต่อขอรับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
เมืองต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าคณะผู้ประสบอุบัติเหตุเนี่ย
น่าจะขับรถเดินทางข้ามพรมแดนที่ด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง

จากนั้นก็พากันขับรถไปเที่ยวที่แขวงหลวงพระบาง

เพราะว่าทางตรงนั้นเนี่ยมันเป็นทางขึ้นลงเขาและค่อนข้างลาดชัน
ถนนก็เป็นดินลูกรังด้วยแถมยังมีความชื้นปกคลุมอยู่ตลอด
มีหุบเหวลึกเป็นระยะระยะก็เลยน่าจะเป็นสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้
คนที่อยู่ในพื้นที่นี้เขาก็เตือนด้วยซ้ำนะคะว่าเส้นทางนี้
ถ้าใครไม่ชินเส้นทางเนี่ยก็ไม่ควรที่จะขับรถไปเองค่ะ
ล่าสุดมีรายงานว่าญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยติดต่อมาที่เจ้าหน้าที่กู้ภัย
ขอความช่วยเหลือนะคะโดยผู้สื่อข่าวก็ได้รับแจ้งจากนายชาญวิทย์
ปุญญานันท์นายกสมาคมหนองคายการกุศล กู้ภัยประจักษ์หนองคาย
ว่ามีญาติของผู้เสียชีวิตโทรศัพท์ติดต่อมาแต่ว่าไม่ได้แจ้งชื่อไว้
บอกเพียงแค่ว่าเป็นลูกสาวครอบครัวอยู่ที่ย่านปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วก็เปิดเผยว่าก่อนหน้านี้พี่ชายเคยไปเที่ยวที่หลวงพระบางแล้วประทับใจ
เลยอยากพาพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยวอีกครั้งก็เลยพากันเดินทางไปในครั้งนี้
โดยตัดสินใจขับรถไปเองนะคะแต่มาเกิดอุบัติเหตุซะก่อนค่ะ
ตอนนี้ยังทำใจไม่ได้เลยกับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะว่าเป็นเหตุการณ์สะเทือนใจ
และยังไม่สามารถให้ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้
ว่าจะเดินทางไปติดต่อขอรับศพจากทางการลาวในวันจันนี้
ซึ่งทางสมาคมหนองคายการกุศลจะพาญาติไปประสานงานกับทางโรงพยาบาลหลวงพระบาง
เตรียมรถตู้ให้อีกสามคันเพื่อเดินทางไปรับศพ
ก่อนนำไปส่งที่บ้านที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ
ส่วนทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกประเสริฐวิจิตรทัศนาผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองหนองคาย
ก็บอกนะคะว่าจากการตรวจสอบหนังสือเดินทางก็พบว่า
ผู้เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยเดินทางออกนอกประเทศไทยเข้าสปปลาวทางด่านท่าลี่จังหวัดเลย แล้วก็อาจจะเดินทางตรงไปยังแขวงหลวงพระบาง ซึ่งมีระยะทางใกล้กว่าเดินทางจากหนองคายค่ะ หลังทราบข่าวก็มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวก
ในการเดินทางเข้าเมือง เพื่อให้นำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัย
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ